อย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ชมว่าวงการละครโทรทัศน์ในยุคปัจจุบันนี้
มีการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดมาก
ไม่ว่าจะเป็นละครเด็ดดาราดังมาช่วงชิง
แล้วก็โกยเรตติ้งในช่วงพลามไทม์ไม่น้อยกว่า๑๓๐เรื่องเลยทีเดียว
แต่ละค่ายนั้นปล่อยทีเด็ดมุกเด็ดออกมานะคะ
วงการโทรทัศน์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาละครไทยยังคงแข่งขันกันอย่างดุเดือด
ตามมาติดๆคือคู่แข่งวิกพระรามสี่รวม สี่สิบเอ็ด เรื่อง
และช่องวันที่เริ่มออกสตาร์ทเต็มสูบตามมาห่างๆที่ สิบสาม เรื่อง
โดยคอลัมน์บันเทิงทีวีจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐยกให้นางชฎา
ผลงานการทิ้งทวนช่องเจ็ดสีของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา
เป็นที่สุดของละครประจำปีนี้
และปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ละครโทรทัศน์กำลังเป็นคอนเทนต์ที่ทุกสถานีส่งมาชิงชัย
คือการโผบินของนักแสดงหลายรายที่ผันตัวเป็นอิสระ
หวังใช้โอกาสทองในการรับงานที่หลากหลายและท้าทายมากยิ่งขึ้น
และที่ฮือหาที่สุดคือการไม่ต่อสัญญาของนางเอกแถวหน้าวิกหมอชิด
อย่างแพนเค้กเขมมะนิดและใหม่ดาวิกา
ทำกลางกระแสข่าวลืมมากมายว่าค่ายคู่แข่งทุ่มซื้อตัว
แต่ทั้งสองยังปฏิเสธและยืนยันว่าสามารถร่วมงานได้กับทุกสถานี
และนอกจากผลงานละครใหม่ในปีนี้เรายังเห็นผลงานเก่าถูกนำมารีเมคกันแบบล้นจอ
โดยผู้จัดส่วนหนึ่งได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
นอกจากจำนวนละครโทรทัศน์ที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวนมาก
ทำให้เกิดการแย่งชิงบทประพันธ์
โดยเฉพาะงานเขียนที่โด่งดังในอดีต
ซึ่งมีฐานผู้อ่านและแฟนละครเวอร์ชันเดิม
ซึ่งช่วยการันตีความสำเร็จให้ได้ส่วนหนึ่งค่ะ

เนื่องจากมีผู้จัดละครเยอะนะครับ
แล้วก็ปริมาณละครที่ ออกแต่ละช่องเยอะ

ทีนี้ก็เกิดการ เหมือนแย่งกันซื้ออะไรอย่างนี้นะฮะ
ในแง่ของละครรีเมคเนี่ยมันมันการันตีแล้วว่า
ในอดีตเคยทำนะฮะแล้วเรื่องนี้เคยดังมาก่อนก็มาทำ
โอกาสที่มันจะดังในแง่ความคิดของผู้จัดเนี่ย

แต่ไม่ได้การันตีว่าจะดังทุกเรื่องนะครับ
หัวพันธุ์ที่เคยทำมาแล้วเนี่ยเท่าที่เคยเห็นเนี่ย
ที่ทำมาแล้วเนี่ยก็จะมีการแบบเหมือน เหมือนหนุนโดนจองอะ
จองกัน ค่อนข้างจะครบเกือบทุกเรื่องแล้วนะครับ
ไม่ว่าเรื่องไหนที่เรานึกออกเนี่ยโดนจองหมดแล้วนะ

เพราะว่าก็มีนักเขียนมีบทพันธ์อะไรมาใหม่
ที่เมืองไทยเราขาดเนี่ยก็คือ

การันตีแล้วว่าแบบมันเป็นละครที่คนอยากดูและได้รับความนิยม

ต้องมีการปรับให้มันเข้ากับยุคเข้ากับส
อะไรอย่างนี้มากขึ้นหรือว่าผลิตภัณฑ์เก่า
คิดที่มันรอบกว่าสมัยนี้เหมือนกันนะ

รอดูผลงานละครรีเมคจากบทประพันธ์ชั้นดีกันอีกนับไม่ถ้วน
เพราะนอกจากจะเดินหน้าบวงสวงและเริ่มถ่ายทำให้ได้เห็นไปบ้างแล้ว
ยังไม่นับรวมบทประพันธ์เก่าที่ถูกจับจองพร้อมเผยชื่อตัวละครนำไว้แล้วบางส่วน
เรื่องไหนจะรุ่งเรื่องไหนจะร่วงต้องเฝ้าติดตามแบบห้ามกระพริบตา